ว่าส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในงานบวช
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเมามึนเมา

อย่างที่สพประโคนชัยก็พยายามแก้ปัญหา
แล้วก็มีการออกหนังสือมาว่าห้ามใช้รถขยายเสียงนะคะ

ทีนี้ก็มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางถึงเรื่องนี้ว่า
เหมาะสมหรือไม่อย่างไรถึงการห้ามใช้เครื่องเสียง

แต่ล่าสุดมีคำสั่งออกมาจากทางรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำชี้แจงเรื่องนี้ออกมา

แต่แค่ย้ำให้กวดขันทั้งเจ้าภาพและผู้ประกอบการ

เพื่อป้องกันเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันแค่นั้นเองนะคะ
หลังจากที่ชาวเน็ตพากันแชร์ภาพหนังสือคำสั่ง
ของสถานีตำรวจภูทรประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์

และนี่แหละก็เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
แสดงความคิดความเห็นกันอย่างมากเลยว่า
เนี่ยถ้าจะไม่ให้มีการใช้รถแห่เครื่องเสียง

เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ

ในการใช้เครื่องแห่รถเสียงต่างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกรุธพงศ์นวรัตน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์

อันนี้เป็นเพียงแค่หนังสือคำสั่งเฉพาะพื้นที่
และอาจเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน

เพียงแค่กำชับให้ทุกโรงพักเข้มงวด
เรื่องการขออนุญาตการจัดงานรื่นเริง
และขออนุญาตใช้เสียงให้ถูกต้อง
รวมทั้งวางมาตรการจัดกำลังดูแลรักษาความปลอดภัย
เพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เพราะเมื่อมีการจ้างรถแห่มาในงานรื่นเริง
ก็จะมีวัยรุ่นมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากค่ะ
คือรถแห่ก็คือรถเครื่องเสียงขนาดใหญ่
มีวงดนตรีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ
ไม่รวมไม่รวมรถแห่ขายสินค้าร้านค้าโดยทั่วไป
ไม่ใช่ว่าห้ามนะครับเราไม่มีกฎหมายไปห้าม
แต่นะครับก็ขอให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย

ค่ะทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ยังฝากประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการรถแห่
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ช่วยกันป้องกันปัญหากลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทในชุมชน
เมื่อมีการจัดงานรื่นเริงซึ่งอาจจะรุนแรงบานปลาย
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ